เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เป็นขบวนการค้ากัญชาเขาเอากัญชามาจากประเทศเพื่อนบ้านสี่ร้อยกิโลกรัม
โอ้โห มาเต็มคันรถนะคะและหลังจากนั้นตำรวจทำการล่อซื้อ
ล่อซื้อนี่แหละมีการยิงกันไปยิงกันมาเหมือนในหนังเลย

เนี่ยค่ะได้ยินเสียงปืนไหมปั้งปั้งปั้งปั้งเนี่ย
ยิงกันไปยิงกันมาสรุปสุดท้ายตำรวจ

และหลังลากตัวมานั่งข้างทางได้เหตุการณ์ค่อนข้างวุ่นวายชุลมุนอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ล่อซื้อยาเสพติดคือตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์
วิธีการของเขาที่จะสกัดรถของคนร้ายก็คือยิงค่ะยิงยาง
หลังจากที่ผู้ต้องหากลุ่มนี้พยายามขับพุ่งชนและยิงปืนใส่รถชุดจับกุมด้วย
หลังจากนั้นตำรวจยิงใส่เพื่อเป็นการให้รถคันนี้หยุดทั้งหมด
เกิดขึ้นที่ตลาดวังน้อยนะคะ พระนครศรีอยุธยา ถนนพหลโยธินขาเข้าค่ะ
สิ้นเสียงปืนปุ๊บ ตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม
ผู้ต้องหามีสองคนนะคะนายณรงค์ศักดิ์อายุสี่สิบเจ็ดปีและนายพรชัยอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวอยุธยา ของกลางที่ยึดได้ค่ะ อัญชากัดอัดแท่งอยู่ในรถ สี่ร้อย กิโลกรัม
มูลค่าหกล้านบาท
คดีนี้นะคะชุดสืบสวนกองกำกับการห้าปคมได้สืบทราบ
ที่มีนายนรงศักดิ์เป็นเครือข่ายค้ากัญชาข้ามชาติค่ะ
โดยรับจ้างจากในทุนชาวลาว รับจ้างขนกัญชาจากกลุ่มผู้ค้า เป็นอีกกลุ่มหนึ่งในสิงห์บุรี
เอามาจากสิงห์บุรีแล้วก็เอาจะเอามาจำหน่ายต่อให้กับรายย่อยในปทุมธานีอยุธยากรุงเทพมหานคร
ชุดสืบสวนก็เลยทำการล่อซื้อล่อซื้อว่าตัวเองเป็นลูกค้าทำทีตัวเองว่าเป็นลูกค้าเนี่ยนะคะ
แล้วก็นัดส่งยาเสพติดในพื้นที่สุพรรณบุรี
แต่หลังจากนั้นค่ะเปลี่ยนใจขอให้มารับยาเสพติดที่ตลาดวังน้อย
ก็คือตำรวจก็ล่อแหละให้ไปที่จุดนั้นจุดนี้
สุดท้ายบอกว่ามาส่งให้ผมตรงนี้ได้ไหมตลาดวังน้อย
แล้วก็มาเจอกันที่จุดที่มีการยิงกัน
โดยนำรถยนต์ที่บรรทุกกัญชามา สี่ร้อย กิโลกรัม
จอดไว้ที่ตลาดวังน้อยนี่เป็นจุดที่นัดกันจุดสุดท้าย
เอาคนเยอะนี่แหละตรงที่คนเยอะนี่แหละ
พอสายลับเข้าไปรับมอบของกลางเท่านั้นแหละ
เห็นแล้วตรวจดูหลังรถมีละกัญชา
ส่งสัญญาณเลยค่ะให้ตำรวจอีกชุดเข้าไปจับกลุ่ม
ปรากฏว่านายนโรงศักดิ์ไหวตัวทัน
พยายามขับรถชนเจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนี
รวมถึงมีรถยนต์อีกหนึ่งคันซึ่งคาดว่าจะเป็นรถนำทางนะ
ยิงปืนใส่รถชุดจับกลุ่มด้วย
เปิดทางให้นายนโรงศักดิ์หลบหนีแต่ว่าสุดท้ายไม่สำเร็จ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นของกลางนะคะ สี่ร้อย กิโลกรัมเต็มคันรถแบบเนี้ย
ผู้ต้องหาก็ต้องให้การรับสารภาพแหละค่ะ
หลักฐานมันเต็มหลังรถแบบนี้เนี่ยนะคะ
รับจ้างขนกัญชาเฉพาะกัญชาอย่างเดียว

ทำมาแล้วตั้งสิบครั้งเนี่ยตำรวจค่ะแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกัน
มียาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าหรือกัญชาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
และพยายามจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและควบคุมตัวไปสอบสวนขยายผลนะคะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเรื่องนี้สำคัญเลยก็คือการขยายผล
ขยายไปยังไงให้ถึงต้นต่อนะล็อตใหญ่เหมือนกัน